เป็นได้ทุกอย่างตอนนี้เป็นคุณพ่อแล้วใช่ไหม
จากหน้าที่พ่อที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งตอนนี้

ได้เขาบอกจะมีอะไรเปลี่ยนผู้ชายแมน

นอกจากบทบาทความเป็นคุณพ่อ
พอผู้ชายแบบสไตล์แบบเจ้าชู้เจ้าชู้

พิธีกรข่าวใส่ไข่ของเราพี่หนุ่มกัญชัยนะฮะ
พอเป็นโมเมนต์คุณพ่อนะพี่หนุ่มเลี้ยงมายูลูกสาวตัวน้อย
บอกเลยว่ายกคะแนนคุณพ่อดีเด่นให้แบบสิบ สิบ สิบไปเลยจ้า
นี่กับภาพสุดน่ารักของน้องมายูนะคะกำลังเล่นทำผมกันคุณ
ก็มีพี่หนุ่มกัญชัยนี่แหละทำหน้าที่เป็นช่างทำผมให้
หวีทั้งเป่าใดของเล่นนะส่วนว่าพี่หนุ่มจะเต็มใจแค่ไหน
แคปชั่นใต้ภาพมาเลยจ้ะแคปชั่นบอกว่า
บางทีเป็นพ่ออย่างเดียวก็ไม่พอต้องเป็นช่างทำผมด้วย
แท็กไปว่านางสั่งให้เล่นกับนางว่า

นี่แหละเนาะคุณพ่อทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกสาวจริงค่ะ
น่ารักเดี๋ยวดูต่อไปว่าน้องมายูจะมอบบทบาทไหนให้กับคุณหนุ่มกัญชัยอีกนะคะ

ฉันว่าในอนาคตต้องมีแบบทำครัว
เล่นขนมครกอะไรอย่างนี้นะ ปั้นดิน

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ของคุณพ่อกับคุณลูกเขานะคะ